กลับมาติดตามข่าวบันเทิงกันต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะยังเดินหน้าทำบุญทอดกระถิ่นกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
สำหรับสองพี่น้องท็อปไทยค่ะต้องบอกว่าคู่นี้เป็นสายบุญจริงเลยนะคะ
วันที่สิบแปดตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยค่ะก็จะไปทอดกระถิ่น
วันที่สิบแปดตุลาคมยังไม่ถึงยังไม่ถึงคุณผู้ชม
จะไปทอดกระถิ่นที่วัดบางแวกธนบุรีค่ะก่อนจะแพลนไปอีกสิบวัน
สิบกว่าวัดทั่วไทยเลยนะคะโดยเหตุผลที่พี่ท็อปพี่ไทยเป็นเจ้าภาพทอดกระถิ่นเยอะขนาดนี้เนี่ย
เพราะว่าวัดต่างโดยเฉพาะถิ่นธุรกันดาลค่ะอยากจะให้พี่เข้าไปช่วยเหลือซะเหลือเกิน
ด้วยเหตุผลที่ว่าช่วงโควิดเนี่ยคุณมันไม่มีคนจองบุญกระถิ่นกันเลย
รวมไปถึงอีกเรื่องหนึ่งขวัญเชื่อไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
เขาบอกชวนสะพรึงมากพี่ไทยเล่าให้ฟังอย่างนี้บอกว่ามีรุ่นน้อง
ฝันว่าพี่ท็อปพี่ไทยขับรถคว่ำค่ะคุณแม่เสียชีวิตแต่ว่าสองพี่น้องสลบอยู่ข้าง
ซึ่งพี่ไทยเองก็ถือเคล็ดว่าเป็นการต่ออายุให้กับคุณแม่
แต่รุ่นน้องเนี่ยก็เอาอายุคุณแม่คุณแม่อายุแปดสิบสามย่างแปดสิบสี่ไงไปซื้อลอตเตอรี่
แล้วก็ถูกเออล่าสุดหลังจากคุณแม่ปรางทิพย์ล้มหัวฟาดโต๊ะ

เห็นบอกว่าความจำของคุณแม่กลับมาดีขึ้น
พักหลังนี้คุณแม่แข็งแรงมากขึ้นด้วยนะคะ
อาทิตย์เดียวก็ไปทำบุญทอดกระถิ่นด้วยกันได้แล้วค่ะ

ที่ อยู่ในร่วมร่วมกตัญญูที่เขาฝัน
ฝันถึงแม่พี่กับตัวพี่กับพี่ท็อป

แล้วสุดท้ายในรถคว่ำแม่พี่ตาย
แต่พี่กับพี่ท็อปเนี่ยสลบอยู่ข้างแม่

ศีรษะฟาด เย็บสี่เข็ม เย็บสี่เข็ม

คุณแม่ล้มศีรษะฟาดไปครั้งนี้นะครับ
เสียเลือดแล้วก็เย็บไปสี่เข็ม
แต่สิ่งสุดท้ายคุณแม่หายภายในประมาณไม่หนึ่งไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์
คุณแม่จำได้ มีความจำ
เมื่อก่อนนี้คุณแม่จะมองใครหรือจะเรียกใครกว่าจะพูดออกมาเนี่ยนานมาก
ว่าคนนี้คือเดี๋ยวนี้พูดคล่องแคล่วมาก
พูดเป็นถ้อยเป็นคำเป็นประโยคขึ้นยาว

แล้วตกตกใจกันมาก ถามหมอ
ถามเขาก็บอกก็บอกว่าเออมันก็มีมีเคสบางเคสเหมือนกันนะที่แบบนี้พอ
ความกระทบกระเทือนนิดหน่อยปุ๊บความจำต่างที่สมัยก่อนที่เมื่อก่อนเป็นอัลไซเมอร์
ที่ความจำกลับขึ้นมาได้เหมือนกัน
เราดีใจมากเลยแล้วแม่ก็แข็งแรงขึ้น
ก็ขอให้เรื่องร้ายกลายเป็นดีนะคะ